เมื่อค่ำเมื่อวานนี้ค่ะที่ท่าน้ำวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
มีคนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ดีก็กระโดดลงไปในแม่น้ำบางประกง
กระโดดลงไปแล้วหายไปเลย ทีนี้พลเมืองดีเขาบอกว่าเจอกระเป๋าใบหนึ่งอะนะคะ อ่า
อยู่ที่ท่าน้ำเขาก็เลยไปตรวจสอบในกระเป๋านี้
ปรากฏว่าก็มีจดหมายคล้ายกับสั่งเสียอะไรแบบนี้
ก็เลยคาดว่ากระเป๋านี้เป็นของผู้หญิงที่กระโดดลงไปในแม่น้ำ
ผู้หญิงคนนี้น่าจะตั้งใจฆ่าตัวตายแล้วก็ทิ้งจดหมายเอาไว้ในกระเป๋าแบบนี้ค่ะ
เมื่อค่ำวานนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ท่าน้ำวัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซาได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ว่าเจอกระเป๋าใบหนึ่งกระเป๋าของใครก็ไม่รู้เป็นกระเป๋าต้องสงสัย
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบในกระเป๋าใบนี้มีจดหมายแล้วก็มีข้อความที่อ่านดูแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นข้อความสั่งเสีย
เจ้าของจดหมายน่าจะพยายามฆ่าตัวตาย แล้วก็มีสามเณรที่วัดนี้ค่ะ
เดินอยู่หลังจากทำวัดเย็นเห็นผู้หญิงคนนึงเดินใส่หูฟัง
นั่งอยู่ริมน้ำมีอาการเศร้าแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรตกลงไปในน้ำ
แล้วสามเณรก็บอกว่าไม่เจอผู้หญิงคนนี้อีกเลย เหมือนกับกระโดดลงไปในน้ำอะค่ะ
ในกระเป๋าเนี่ยมีจดหมายเขียนในลักษณะของการสั่งเสียนะคะ
ใจความเป็นแบบนี้คุณผู้ชมในธรรมนองที่ว่าจะไม่อโหสิกรรมให้ผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็จะขออยู่กับแม่น้ำนี้ไปชั่วนิรันดิ์ เขียนไว้แบบนี้เลยอะค่ะ
ครับ เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่ท่าน้ำวัดหลวงพ่อโสธรที่จุดเกิดเหตุวันนี้พอไปสังเกตดูว่าในแม่น้ำกระแสน้ำเป็นยังไงบ้าง
กระแสน้ำแรงน้ำสีขุ่น คุณศักดิ์สิทธิ์ก็เลยไปคุยกับสามเณรดนัยศรีดี
ซึ่งบวชเป็นสามเณรปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัดหลวงพ่อโสธร
และเป็นผู้ที่พบเห็นหญิงสาวนั่งอยู่ริมน้ำแล้วก็หายตัวไปค่ะ
สามเณรดันัยบอกว่าช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวานนะคะ
เห็นผู้หญิงคนนึงอายุประมาณยี่สิบห้าปีใส่เสื้อสีดำผมยาว
สะพายกระเป๋าแบบผู้หญิงสีน้ำตาลเดินไปเดินมาอยู่ตรงท่าน้ำ
แล้วก็ใส่หูฟังอยู่ด้วยค่ะแต่ว่าหน้าตาดูเศร้ามาก
สามเณรดันัยก็บอกว่าไม่ได้เอกใจอะไรตอนเห็นในบ่ายสามนะ
ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นได้ยินเสียงตู้มเหมือนอะไรตกลงไปในน้ำอะค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าปลากระโดดน้ำหรือเปล่า ไม่ได้สนใจอะไร
จนกระทั่งมีนายธีรศักดิ์ยืนยาวเดินเล่นอยู่แถวนั้นเจอกระเป๋า
วางอยู่บนบันไดทางลงท่าน้ำของวัด
แล้วกระเป๋าใบนี้เหมือนกับกระเป๋าที่ผู้หญิงคนนี้สะพายอยู่สามเณรท่านจำได้อะค่ะ
ก็เลยคิดว่ากระเป๋าใบนี้น่าจะเป็นของผู้หญิงที่เดินใส่หูฟังหน้าเศร้า

แล้วคาดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะกระโดดลงไปในแม่น้ำ เห็นโยมคนหนึ่งนั่งอยู่นั่งอยู่คนเดียวผมก็บอกก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็ เดินเล่นตามปกติ พอมาอีกทีก็สายไปแล้วครับ
เหมือนไม่ได้ตั้งใจจะโดดแบบตกไปเฉยครับ
เสียงตุ้มก็มองไปก็เห็นแค่ลอยน้ำเหมือนคนตกครับ
เขามาคนเดียว มานานหรือยัง ครับ
น่าจะมาประมาณตั้งแต่บ่ายสามแล้วครับมานั่งคิดนั่งอะไร
เดินคิดว่าจะจะทำดีไม่ทำดีครับ

ผมประมาณหลังตรงนี้ครับ
แล้วก็ถ้าความสูงก็ประมาณร้อยหก

แล้วเขามีสีหน้ายังไงบ้าง

นักข่าวของเรานะคะก็เดินทางต่อไปที่สพเมืองฉะเชิงเซา
ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทสุพันธ์พลพักรองผู้กำกับสอบสวน
ก็นำกระเป๋าสะพายแบบผู้หญิงสีน้ำตาล
หมวกแก๊ปสีขาวหนึ่งใบ แว่นตากันแดดที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
นี่ทั้งหมดนี้เอามาให้นักข่าวของเราดู
ในกระเป๋ามีบัตรประชาชนนะคะ
ชื่อนางสาวระดาทรอินทรพิทักษ์อายุสามสิบเอ็ดปี
อาศัยอยู่เขตน้องจอกกรุงเทพ
มีปากกามีแป้งเด็กมียางมัดผม
แล้วก็มีกระดาษเขียนเป็นจดหมายถึงพ่อหนึ่งฉบับ
มีใจความว่าถึงพ่อขอบคุณที่ทำให้หนูเกิดมา
แต่ลูกกลับไม่มีโอกาสได้ตอบแทนพระคุณ
ดูแลตัวเองดีนะรักตลอดไปลงชื่อว่าโบ

ส่วนอีกฉบับหนึ่งเหมือนเป็นจดหมายสั่งเสียก่อนตายอะค่ะ
มีข้อความว่าข้าพเจ้านางสาวระดาธร
ถ้าข้าพเจ้าสิ้นลมหายใจแล้ว
ข้าพเจ้าไม่มีญาติพี่น้องใครที่ทำลายชีวิตข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าสิ้นลมหายใจอย่าได้แตะศพข้าพเจ้าโดยเด็ดขาด
โดยเฉพาะหญิงสาวรายหนึ่งเขาก็บอกชื่อนามสกุลเอาไว้ในจดหมายนะคะ
ข้าพเจ้าไม่ขออโหสิกรรมให้ทุกเรื่อง
ขอให้ศพของข้าพเจ้าอยู่กับแม่น้ำนี้
ไปตลอดชั่วนิรันดิ์เขียนไว้แบบนี้เลยอะ
คือฟังแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าโกรธแค้นอะไรกันไว้ด้วยนะ
ศนาหนึ่งเดียวเนี่ยที่อยู่ในจดหมายที่บอกว่าไม่โอโหสิกรรมอะไรให้ทุกเรื่องเนี่ยนะ ที่มีทั้งชื่อและนามสกุลที่ผู้ตายเขียนเอาไว้เนี่ย
ตรวจสอบแล้วนะครับตกลงเป็นพี่สาวของผู้ตายนะครับ
เมื่อคืนนี้พี่สาวของผู้ตายมาให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
บอกว่าไม่ได้ติดต่อกับน้องสาวมานานมากแล้ว รู้แต่ว่าน้องสาวอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ
และส่วนตัวยืนยันว่าไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกันด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องสาวฆ่าตัวตายด้วยสาเหตุอะไร
กับตัวน้องผู้กระโดดน้ำเนี่ยน่าจะว่าเป็นปัญหาของเขานะเขาเลยที่เขียนคำว่าตัดพ้อนะไม่ขออโหสิให้ประมาณการได้ก็ประมาณนี้คือน่าจะไม่ไม่ไม่ไม่ไม่สบายใจกับพี่สาว ว่าประมาณนั้นจากสภาพนี้ก็คงไม่มีสิ่งบอกเหตุอะไรที่จะว่ามีการฆาตกรรมหรือไม่คงจะเป็นการ กระโดดน้ำของตัวเองเท่านั้นเองเพราะจากที่พยานใน
สำหรับผู้หญิงที่คาดว่ากระโดดน้ำและพยายามฆ่าตัวตายตามหลักฐานที่พบเนี่ยนะครับตำรวจบอกว่าณขณะนี้ก็ยัง
ทราบชะตากรรมนะว่าจะยังมีชีวิตหรือว่าเสียชีวิตเพราะว่าน้ำบริเวณนั้น ในช่วงของแม่น้ำบางปะกงเนี่ยเป็นช่วงน้ำลงแล้วก็กระแสน้ำไหลแรงด้วยหากกระโดดน้ำจริง
ก็คิดว่าคงสักหนึ่งถึงสองวันนี้ศพอาจจะลอยขึ้นมาแต่ถ้าลอยขึ้นมาก็คงถูกกระแสน้ำพัดไปไกลจากบริเวณวัดหลวงพ่อโสธร ที่ได้ยินเสียงกระโดดลงไป
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนก่อเหตุลักษณะแบบนี้แต่ว่าศพก็ลอยไปไกลต้องอีกสักหนึ่งสองวันหนึ่งถึงสองวัน
ตอนนี้ก็ถือว่าก็ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าเธอจะเป็นตายร้ายดีอะไรยังไง ใช่